ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคดีอุกอาจเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
มีชายวัยห้าสิบเอ็ดปีคว้าปืนยิงกลางอกแฟนสาววัยสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
สาเหตุค่ะเขาบอกว่าทะเลาะวิวาดกันเรื่องส่วนตัว
ทีนี้ตำรวจก็เตรียมฝากขังมือยิงแล้วนะคะโดยมือยิงเนี่ยบอกว่าเขาบันดาลโทสะ
เขาเลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะเหตุเกิดช่วงสองทุ่มที่ผ่านมา
ตำรวจสนชนะสงครามได้รับแจ้งว่ามีคนบาดเจ็บนะคะ
ตอนแรกบาดเจ็บก่อนถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่อนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพ
ในที่เกิดเหตุนะคะบนฟุตบาทไปเจอผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนทราบชื่อต่อมาคือนางสาวอัญชันเกรดแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอถูกยิงเข้าที่กลางอกเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายชัยสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลชำนาญการสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล
เพื่อขับเคลื่อนแนวพระราชดำริกปร ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
เป็นแฟนของคนที่บาดเจ็บเองนะคะ ชาวบ้านในละแวกดังกล่าวและตำรวจสายตรวจสนชนะสงครามค่ะ
ช่วยกันควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
พร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนกึ่งออโตเมติกขนาด สิบเอ็ด มม จำนวนหนึ่งกระบอก
จากการสอบถามตัวนายวิชัยสุธิโสนายท่ารถโดยสารประจำทาง

เขาเล่าว่าเห็นทั้งสองคนก็นั่งคุยกันอยู่ที่ขอบปูนสวนหย่อม
บนฟุตบาทใกล้กับป้ายรถเมย์
ฝนตกก็ยังไม่ลุกไปไหนหรือไม่เข้าไปหลบในป้ายด้วยนะคะ
จากนั้นช่วงประมาณสองทุ่มได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดหนึ่งนัด

แต่ปรากฏว่าเห็นฝ่ายหญิงสีหน้าไม่ค่อยดีเหมือนไม่มีแรง
ตัวเขาเองก็เห็นท่าว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะ
รีบเดินขึ้นไปบนรถเมย์แล้วโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ เห็นผู้หญิงกับผู้ชายสองคนครับนั่งอยู่คู่กันอยู่ตรงนี้นะครับครับตอนแรกผมนึกว่ารอรถเมล์ครับแต่ทีนี้ผมได้ยินเสียงเหมือนเหมือนเสียงประทัดเสียงเบาๆอะปุ้งแล้วผมกินข้าวอยู่
ออกไปดู ผู้ชายเขาบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วผมก็บอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมผมก็วิ่งขึ้นไปบนรถเมล์โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ ผู้หญิงเขาแบบไม่ไม่สามารถที่ว่าจะร้องให้คนช่วยได้ไง

มามาค้นตัวคนอะไรแล้วล็อกเลย

ส่วนเรื่องการสอบปากคำนายชัยสิทธิ์ผู้ก่อเหตุ
เขาให้การว่าเขาคบกับผู้บาดเจ็บมาสองปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุปรากฏว่ามีปากเสียงกันค่ะ

ใช้อาวุธปืนยิงผู้บาดเจ็บไปสองนัดนะคะ

เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม

ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะวันนี้เนี่ย
ที่สนชนะสงครามเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวนายชายสิทธิ์เนี่ย

เขาก็ให้การรับสารภาพว่า

ทางพนักงานสอบสวนจะยื่นฝากค้างต่อสาร
ผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ